เรื่องหนุ่มหล่อไปแล้วมาดูเรื่องสาวสวยกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
นาทีนี้พูดถึงชื่อนางงามต้องตีคู่กันมาเลย
อิงฟ้าก็ต้องมีชาลอท
วันนี้ไม่ได้พูดถึงน้องอิงฟ้าขอพูดถึงน้องชาลอทบ้างดีกว่านะคะ
กระแสแรงไม่มีแผ่วเลยคุณผู้ชมค่ะ
แม้ว่าตำแหน่งของน้องชาลอทนี่นะจะเป็นรองอันดับห้า
แต่หลังประกวดมิดแกรนจบเรื่องงานยืนแถวหน้าไปเลยจ้ะพี่
แล้วนับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนกันใช่ไหมคะคุณค่ะ
ที่ไหนก็มีมิสแกรนด์ก็ต้องมีชาลอทเหมือนกันค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในลูกรักของบอสนวัฒน์เลยก็ว่าได้
และเห็นความปังของคุณน้องชาลอทเขาแบบนี้นะ
ไม่ถามไม่ได้จริงนะหนูลูกมาไงอะ
มูเตลูที่ไหนมารู้ไหมคะคุณขาเห็นน้องเป็นหน้าฝรั่งลูกครึ่งแบบนี้
ชาลอทบอกว่าเรื่องมูลหนูยืนหนึ่งค่ะพี่
ไม่แพ้ใครเลยน้องบอกว่าไปอาบน้ำมนต์มากับอาจารย์ที่เคารพนะคะ
จริงจังนะคุณดูนุ่งขาวห่มขาวไปเลยค่ะ
แล้วก็ชาลอทเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่าหลังจากที่ไปอาบน้ำมนต์เสร็จเนี่ย
ลงมาเลยฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอ นะ ปังเหรอ

ผลลัพธ์ปังแค่ไหนรู้ไหมคะทำงานทุกวันแบบไม่มีคิวว่างค่ะ
เดี๋ยวไปฟังคนสวยสุดปังกันหน่อยจ้า
ก็มูอยู่ค่ะก็มีลงหน้าทองบ้างอะไรบ้าง

มีที่ภูเก็ตค่ะอาจารย์อาจารย์ดังอยู่ที่ภูเก็ตลงไปสองรอบ
แล้วก็ล่าสุดที่กรุงเทพมีอาบน้ำมนต์ค่ะ

จริงเราก็จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ

รู้สึกว่ามีคนรอบข้างที่เขาเข้ามาเชียร์เราเข้ามารักเรา
เขาเมตตาเขามีแต่ความหวังดีให้เรา
รู้สึกดีแล้วทุกครั้งที่ส่องกระจกก็รู้สึกว่าเออเราก็ เราก็สวยอยู่นะ ฉันสวย
ถ้ารู้สึกว่าช่วงไหนเริ่มแบบเริ่มหมองก็จะอาจารย์
ว่างไหมคะ หาวันให้หน่อยหาเลิกให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออชอบนะ ส่องกระจกแล้วเราก็เราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่แต่ใดๆก็แล้วแต่คุณผู้ชมที่น้องงานเยอะขนาดนี้เป็นเพราะน้องน่ารัก แล้วก็ทำงานเก่งคือแบบว่างานอะไรมาเจ้าภาพจ้างมานี่นะ คุ้มแน่นอน ใครๆก็อยากจ้างแล้วพอจ้างเสร็จปุ๊บของเขาขายได้อีกโอ้โห ใช่ ค่ะ แล้วก็หัวเราะเออเอออาร์กว่ะ เออ ค่ะ เออ เวทีนี้เขาสวยและใช้งานได้ จริง